วันนี้หล่อนใส่หัวแตงโม

ใส่ชุดเหมือนเราหนาวมากเห็นไหมคะ

วันเสาร์อาทิตย์จะรีบขนเสื้อกันหนาวออกมาเลยนะ

เพราะมันหนาวอยู่สองวันลาหูเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้

อุณหภูมิเนี่ยลดลงวันเสาร์ที่ผ่านมา

เขาบอกว่าอากาศดีมากคุณแม่เย็น
กรมอุตุเขามีการบอกแล้วพอดีว่า

อยู่นานได้ไหม ลงมา

นอกจากข่าวโควิดจริงข่าวแตงโมนี่มีการเปลี่ยนแปลง
ตลอดเวลา โอ้โหนะฮะวันเสาร์นี้เด็ดเด็ดเลยที่แบบว่ามีการออกหมายจับเพิ่มด้วย
สรุปมีคนเขาบอกอู้ ทนายเดชาสับขาหลอกเหรอ อ่าฮะเขาบอกตำรวจทำงานสับขาหลอก อ่าฮะ อ๋อเหรอ แต่ก่อน
เดี๋ยวเราจะไปไล่เรียงกันเนี่ยนะฮะเราไปที่โควิดสักนิดหนึ่งก่อนเพราะว่าเราก็เห็นว่าเฮ้ยไอ้สายพันธุ์ใหม่ที่มันจะกระจายเร็วกว่าเดิมเนี่ย

ต้องบอกว่าเราจะเห็นจำนวนผู้ป่วยที่เสียชีวิต จำนวนมาก

แล้วโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มแบบผู้สูงอายุกลุ่มโรคประจำตัว

ปรากฏว่าพออย่างนี้ปุ๊บนายกเห็นนายกบอกว่าแบบนี้เป็นห่วงมาก
ดังนั้นต้องดูแลมีการคัดแยกผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มหกศูนย์แปดแบบชัดเจน

ก็คือโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ

มีความห่วงใยมากหลังจากพบผู้ติดเชื้อจำนวนมากขึ้นอืม
โดยเฉพาะกลุ่มหก
ไอเลยเห็นไหมเออโดยเฉพาะกลุ่ม
โอเคไม่มีอะไรนะ น้องไม่เป็นอะไรน้องตรวจแล้วน้องตรวจแล้วใจเย็นเคลียร์อยู่ยังเคลียร์อยู่
ตื่นหมดเลย เมื่อกี้ไอเหมือนมีเนื้อมาด้วย
ไม่ไม่โดยเฉพาะกลุ่มหกศูนย์แปดนะคะกลุ่มหกศูนย์แปดมีอะไรบ้าง
ก็คือผู้สูงอายุนะคะผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังหญิงตั้ง
แล้วก็ผู้ที่มีน้ำหนักมากกว่าเก้าสิบกิโลกรัม
อันนี้ถือว่าเป็นคนไข้กลุ่มสีเหลือง
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยคือเราตัดยูเซฟออกไปถูกไหมคะ

ทีนี้ถ้ายูเซพลัสคนที่จะเข้าไปรักษาได้
คือต้องเป็นกลุ่มคนที่เป็นสีเหลืองหรือสีแดง

เราไล่เลียงมาเราเห็นจริงผู้ป่วยบางคนเนี่ยพออายุเยอะ

นายกบอกไปอยู่ในกลุ่มสีเหลืองเลย

ทุกอย่างก็คือการเข้าโรงพยาบาล
ได้ทุกแห่งทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะ
แล้วก็ต้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย

ด้วยว่าถ้าสมมุติเป็นกลุ่มผู้ป่วยหกศูนย์แปดโรงพยาบาลเหล่านั้นต้องรับคุณห้ามปฏิเสธ
เพราะว่าจริงเนี่ยในช่วงหลังที่ผ่านมาถ้าเกิดโอเคอาการคุณเป็นแบบกลุ่มสีเขียว
ก็จะเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้บางทีแบบกลายเป็นว่าไม่เข้าข่ายยูเซฟ ก็ไม่ให้เข้า
ตอนนี้คือปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าเขาออกมาเป็นกฎชัดเจนเลยว่าหกศูนย์แปดเมื่อไหร่ รักษาได้ทันทีต้องรับ

สบายใจเพราะว่าส่วนใหญ่วันนี้เท่าที่เราคุยเมื่อวันศุกร์ คือคุยกันไว้คือหลายๆคนคือตอนนี้ต้องยอมรับคนรอบตัวฉันติดหมดเลย ติดเยอะ ติดเยอะปรากฏว่า หมอก็คือตัดเป็นสีเขียว สีเขียวคืออะไรต่อให้ประกันอะไรเขาไม่ได้ดูแลนะ ก็ คือกลับมาที่ บ้าน แล้วก็ทำตามขั้นตอนอาจจะไปรับยงรับยาอะไรเหมือนที่ฟาวอะฮะ อา ครับ อืม ก็ให้ไป รักษาเองที่บ้านเนาะ อา งฟาวิถึงมันมีถึงมันถึงมีปัญหาฟาวิขาดตอนนั้นไงแ ต่รัฐบาลก็บอกเอ้ยมันไม่ได้ขาดนะ ฟาวิยังอยู่นะ เราจะเห็นหลายๆคนที่โอเคถ้ามุดสีเขียวปุ๊บเนี่ย ครับอืม อือฮึ
ดูแลค่าใช้จ่ายไม่จ่ายเลยถูกวันนี้นายกลึงบอกว่าเอ้ยเป็นสีเหลืองแล้วนะค่ะถ้าสมมุติคนกลุ่มเหล่านั้นคือมีโอกาสเป็นสีเหลืองคือประกันจะต้องจ่ายแล้วใช่เพราะจริงจริงมันมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะถ้าเราเทียบกับตัวแรกสำหรับผู้ที่เสียชีวิตอืมเพราะนะวันนี้เองจริงจริงอ่ะกระทรวงสาธารณ
จริงตัวเลขมันน่าจะมากกว่านี้ค่ะผู้อำนวยการกองระบาดวิทยาท่านก็เลยมีการบอกเรื่องนี้บอกว่าคนเนี่ยสงสัยบอกการควบคุมตัวเลขผู้ติดเชื้อจากการตรวจ เอ ที เค หรือเปล่าเนื่องจากว่ายอดในระบบ กับตัวเลขของจังหวัดต่างๆอะมันไม่ตรงกัน พอมันไม่ตรงกันแบบนี้หลายคนก็สงสัยเรื่องการดำเนินงานด้านเกี่ยวกับข้อมูล ฮะ อา
ห้องปฏิบัติการทั่วประเทศอ่ามาจากห้องปฏิบัติการทั่วประเทศของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เลยนะคะครับซึ่งข้อมูลที่นำมาเสนอรายวันอย่างที่เราเห็นกันทุกทุกวันเนี่ยก็มาจากกรมควบคุมโรคอาจจะมีการตัดยอดในเวลาที่มันแตกต่างกันในคนละพื้นที่ดังนั้นเนี่ยยอดตัวเลขเราอาจจะเห็นว่าเอ๊

หรือโอเควิตามินซี สามพัน ปกติเรากินวิตามินซีกันอยู่พันกว่า คุณหาวิตามินซีให้มันครบ สามพัน อะ ถูก ค่ะอ่าฮะ อืมถูกต้องหรือก็รักษาตามอาการ ไปเพราะ ว่าจริงๆเนี่ยพออย่างอย่างคนใกล้ตัวที่รถเมย์รู้จักเนี่ยพอเป็นคนที่อายุค่อนข้างเยอะนิดนึงหกสิบไปแล้วอย่างเงี้ยเขาจะแบบประเมินเลยว่าจริงๆคุณควรจะทานฟาวิพิราเวียหรือเปล่าสมมติถ้าไม่มีอาการเลยก็จะบอกว่า เอ๊ะอันนี้ไม่ต้องทานก็ได้
ตามอาการค่ะถ้าผู้ป่วยบางคนที่แบบว่าอย่างโมนูพิราเวียจริงเขาต้องดูเลยว่าคุณมีอาการเป็นอะไรเกี่ยวกับปอดไหม

เพราะว่าในกลุ่มพวกนี้จริงก็ต้องรับยาเร็วเหมือนกัน

เป็นตั้งแต่ต้นเราต้องให้ยาเลยเหมือนกันในกลุ่มนี้นะคะ

แต่ดูแล้วแบบอาการไม่ค่อยมีหรืออะไรอย่างนี้

ถามคุณหมอเลยถ้าประเมินการกับคุณหมอเรียบร้อย
ชัดเจนอันนี้จะอยู่บ้านแล้วแต่ความเห็นชอบของคุณหมออย่างนี้

งจี้หล่อนกลับต่างจังหวัดเมื่อไหร่

ก็อยากกลับคุณแม่แต่ก็สถานการณ์โอ้โหตอนนี้
ที่ต่างจังหวัดคนติดเยอะมากคุณแม่

คือสาธารณสุขเขาเน้นย้ำมากจริงเพราะเขากังวลเรื่องของสงกรานที่กำลังจะถึงนี่แหละค่ะ
เหตุผลคือบางคนเนี่ยกลับบ้านไปไปเยี่ยมคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่อะไรที่อยู่ตามต่างจังหวัด
ดังนั้นเนี่ยแน่เลยตอนนี้เร่งมากเลยบอกว่ากลุ่มหกศูนย์แปดคุณมาฉีดวัคซีนเถอะ
เพื่อที่จะแบบอย่างน้อยลูกหลานกลับมาเยี่ยมเราจะได้มีภูมิในร่างกายตัวเอง

สังเกตเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณแม่คนแบบไปกระตุ้นเข็มเยอะนะ
เรากำลังจะพูดถึงเข็มสี่เข็มห้ากันแล้ว
ครับผม หนึ่งสองขอย้ำอีกครั้งหนึ่งก่อนจะกลับบ้าน

ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่ติดโอกาสในการติดมีแต่ติดแล้วคุณจะไม่ป่วยหนักคุณจะโอกาสในเสียชีวิตเนี่ยมันจะน้อยลงไปเยอะมากดังนั้นวัคซีนสำคัญจริงๆ แล้วเราสังเกตคนที่ติดเนี่ยไอ้คำว่ารองโควิด
ฉันถามแบบว่าหมอเพื่อนฉันบอก

อาจจะเป็นไปได้อะ เบาหวานมันมาได้ยังไง เบาหวาน
แต่เขาบอกว่าถ้าสมมุติคุณฉีดเข็มที่สามเข็มที่สี่อะ
รองโควิดมันก็จะน้อยลงอืมไอ้ตัวโควิดทุกวันนี้คนไม่พูดแล้วนะ
ติดโควิดไม่คนไม่กลัวติดโควิดเพราะมันหายแต่อีรองโควิดอะ
น่ากลัวกับโควิด อ่าไม่แต่คุณแม่คนสะดุ้งนะตอนเนี้ย
ทำไมอะเข็มสามเข็มสี่ก็พากันไปฉีดกระตุ้นเน
อ้าวสายพันธุ์ใหม่เอาอยู่หรือเปล่า
อยู่หรือเปล่าแม่ตอนนี้ คืออย่างที่เราเห็นก่อนหน้านี้ก็จะมีอย่างเดลตาคอนถูกไหมคะ
พอหลังจากผ่านเดลต้ามีโอมิครอนกลายเป็นว่ามีเดลตาคอนในเมืองไทยเราก็มีพบแล้วด้วยนะคะ

ก็คือเป็นสายพันธย่อยตัวใหม่ของโอมิครอนเลย

ทุกวันนี้ก็เร็วมากแล้วติดวันละห้าหมื่นหกหมื่น
จริงนะอันนี้พูดแบบตรงเลยนะเมย์

อย่างวันนี้เมื่อก่อนครั้งแรกครั้งที่สองเรากลัวกลัวตาย

อืม ถูก อ่าก็ใช่ นี่แหละคือแต่เขาบอกยังไม่สรุปแน่นอนนะคะชัดเจนว่ามันจะมีความรุนแรงขึ้นหรือเปล่า

โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกพ่อเอ้ยเผาบ้างเถอะ
ยังไม่มีการตั้งชื่อออกมาตอนนี้เพราะเขาบอกว่าต้องรอให้ปรากฏการณ์ของโรคมันออกมาแบบชัดเจนมากกว่านี้ก่อน
ตอนนี้ส่วนใหญ่ที่พบก็คือจะมีในฝรั่งเศสเดนมาร์กเบลเยี่ยมอะไรอย่างนี้อยู่นะคะ

ก็เหมือนกันอันนี้บอกว่ายังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่า
มีหนึ่งรายที่มีการประกาศออกมา ครับผม

ก็คือ๑๙มกราคมหกห้าที่ผ่านมา
ก็คือมีการประกาศขึ้นมายืนยันว่ามีคนเป็นสายพันธุ์นี้มากกว่าหกร้อยลายแล้วนะคะ

แสนอะเขาตอนแรกต้องไปเกาหลีก็แบบเบรกไว้ก่อนนะอีปาไม่ให้
ไปแล้วเนาะ นี่ไงป้าบอกไม่ให้ไปแล้ว ไม่ให้ไปเหรอ ไหนเธอจะให้ฉันไปถ่ายโฆษณาแล้วไง อ๋อเพิ่งเปิดประเทศใช่ไหม ไปโคเรนทาว มาไปไปสุขุมวิทซอย
สองก่อนก็ได้ ของจีนพอคนเริ่มติดปุ๊บอย่างที่เซี่ยงไฮเองพอปิดปุ๊บ
มีการประกาศล็อกดาวน์เมืองทันที
วันล็อกดาวน์เฉยก็เปล่านะคะ
เขาล็อกปุ๊บเสร็จเขาจับทุกคนจับตรวจหมด
มีการคัดกรองเชื้อหมดเลยที่เซี่ยงไฮปิดเมืองกันเลยทีเดียว

ซ้ำอีกแล้วเพราะเวลาเขาล็อกดาวน์เขาล็อกดาวน์แบบเด็ดขาดมากจริง

อาทิตย์นี้ถ้าสมมุติเป็นไปได้จริงแล้ววันนี้วันจันทร์เนี่ย

ดีไม่ดีก่อนสงการน่าจะจบหรือเปล่า

อะไรเกิดขึ้นกันบ้างจนถึงวันนี้อะไรเกิดขึ้นกันบ้าง

โอ้โห มาอีกแล้วค่ะ

แตงโม ด่าแม่เอาทุกวันนี้เขาก็ด่าอยู่หรือไม่แม่
ทำไมอะ ก็หลายโอ้

แบบว่ามีการพูดว่าทนายคนนึง
ที่เคยไปสัมภาษณ์กับพิธีกรชื่อดังใครวะ

เขาบอกว่าคนที่เขียนสคริปต์ให้ทั้งหมด

แตงโมไปตกที่หลังเรือจริงไหมแต่วันนี้ถ้าสม
เราดูเมื่อวันเสาร์อะไรเกิดขึ้นวันเสาร์เนี่ยแซนแซนเป็นคนเดียวที่ไม่มีทนาย อ่าใช่ แต่ปรากฏว่าแซนเนี่ยโดนว่าอะไรทำให้แต่ถ้าสมมุติภาษาชาวบ้านคืออะไร
ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็คือโดนข้อหานี้ไป
แสดงว่าที่ตอนแรกเลยเรารับรู้กันมาแซนนั่งอยู่แล้วแตงโมจับขาแซนแล้วก็ ตกไปอะ
ก็นี่เป็นคำให้การที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกตอนแรกเราก็รอตำรวจอยู่ว่า
ตำรวจจะมีการแบบเพิ่มข้อเก่าหาให้กับใครต่อใครบ้างไหม
ปรากฏที่ผ่านมาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเพิ่มของคุณปอคุณโรเบิร์ตเข้าไปอีก
ก็คือให้การเท็จแล้วก็ทำลายหลักฐานถูกไหมคะ
ในขณะที่คุณแซนก็คือโดนข้อนี้เข้าไปบอกว่าประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

คือเอาง่ายเราขอย้อนกลับไป

วันเสาร์อาทิตย์มีการพูดมาตลอดอยู่แล้วนะครับ
คือประเด็นแรกที่คนพูดถึงคนเขียนบท
คนเขียนบทให้คนบนเรือเนี่ยมีสองส่วนหนึ่ง
คือคนเขียนบทที่บอกเฮ้ยแตงโมไปฉี่
แล้วก็ตกเนี่ยใครเป็นคนเขียนบท

เขาบอกว่ามันมีการพบว่าบุคคลพยายามสอนให้คนบนเรือเนี่ย

จนเป็นดราม่าที่เราติดตามดราม่ากันตลอดหนึ่งเดือนกว่าเนี่ยนะฮะ
ในลักษณะเหตุการณ์ไม่ใช่ความประมาท
แต่เป็นเหตุสุดวิสัยให้ทุกคนพ้นผิด
ส่วนนี้มีพยานยืนยันชัดเจนแล้วนะฮะ
เพราะว่าการที่ตำรวจจะทำอะไรเนี่ยต้องมีหลักฐานต้องมีพยาน
โดยสัปดาห์นี้คนเขียนบทให้คนบนเรือเนี่ยไม่โดนหมายเรียก

เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันนี้เราจะเริ่มรู้กันแล้ว
เราคิดว่าวันนี้อาทิตย์นี้เราจะรู้แล้วใครเป็นคนเขียนบท

ซึ่งทุกอย่างน่าจะจบในภายในสัปดาห์นี้
โดยประเด็นกุญสือคนบนเรือนั้นนะฮะ
มีทีมงานซัดทอดทำให้อาจจะเหลือถูกเอาผิดแค่หนึ่งคน
หากเป็นทนายความทนายความคืออะไร

นะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องร้ายแรง
คนบนเรือมีการยอมรับแล้วว่ามีบุคคลที่รู้กฎหมาย
ซึ่งเป็นผู้ชายและเคยเจอพิธีกรคนดัง

ถ้าจะพูดไปเอาจริงน่ะ

พอดีพอดีวันนี้วันนี้คุณพ่อไม่มา ใช่
พ่อมาพ่อจะเป็นคนบอกว่าเจอมันทุกคนแล้ว

ถ้าสมมุติอย่างฉันฉันไม่ได้เป็นพิธีกรดัง
วันไปงานศพฉันก็เจอสี่ทนายเลย
ใช่ของพี่เช้าก็คือพิธีกรคนอ้วนนะฮะ

นี่ไงทนายเดชาโยนระเบิดไว้ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์
ทำหน้าที่เขียนบทให้คนบนเรือเรื่องราวทั้งหมด

โดยผู้กำกับสพเมืองนนทบุรีเล่าให้ฟัง

แต่แม่ก็ยังคุยกับปอกับโรเบิร์ตปกติ

แล้วก็จะบอกตลอดว่าทำไปทำอะไรมาบ้างนะฮะแน่นอนก็มีการออกหมายจับแซน
ทนายเดชาเขาบอกอย่างนี้แม่เนี่ยให้การขั้นสุดท้ายด้วยประเด็นนี้
โดยสารเนี่ยออกหมายจับก็ถูกต้องแล้ว
เนื่องจากแซนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะอะไรฟังดีดี
เพราะแซนเนี่ยนั่งเล่นมือถือและไม่ดูแลแตงโม
อยู่ในจุด พอเข้าใจ อันนี้คือเพราะแซนเนี่ยนั่งเล่นมือถือไม่ดูแลแตงโม ในจุดที่สุดท้ายสุดเลย
ส่วนจะประมาทยังไงอะอันนี้ยังไม่ขอพูด
ทนายเดชาพูดมานะฮะโดยจะมีการออกหมายจับอีกหลายอย่างประกอบกัน
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมานะครับขณะเดียวกันวันนี้
จริงแล้วผู้กำกับการสพเมืองนทบุรีเนี่ยเขาก็มีการเรียกหลายคนนะ
ผู้ต้องหาในคดีมาพูดคุยกันสองเรื่องคือเรื่องแรกเนี่ยการนัดรายงานตัวตามเงื่อนไขประกัน
ซึ่งนัดต่อไปนี่ก็คือเก้าเมษายนก็อีกหลังจากนี้ขยับให้เป็นเจ็ดวันเพราะว่า
คนเนี่ยเขาศึกจากการบวชพรามแล้วถูกต้องไหม
ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยก็ได้แจ้งข้อหาเพิ่มเติม
อย่างที่เรารู้ว่าที่บอกว่าตอนนู้นเลย

เพราะจริงเขามีการบอกเอาไว้ว่า

แต่ปรากฏว่าหลักฐานต่างที่มันออกมามันมากกว่านั้น

โยนลงน้ำกันไปอันนั้นก็เลยเป็นอีกข้อหนึ่ง
ก็คือทำลายพยานหลักฐานแล้วก็ทิ้งขวดแก้ว
หลายคนก็บอกว่าทนายที่ออกทีวี

ซึ่งวันนี้ทนายตั้มเนี่ยเขาก็ได้ออกมาปฏิเสธแต่เมื่อวันเสาร์เลยนะฮะ
เขาออกมาปฏิเสธว่าตอนนี้หลายคนจะติดต่อเขาเข้ามาเยอะ

เขายืนยันว่าผมเนี่ยนะว่าใช่กุญสือวางสคริปต์หรือเปล่า
วางแผนแนะนำให้ห้าคนบนเรือให้การเท็จหรือเปล่า
นายตั้มก็ออกมายืนยันแล้วไม่ใช่ผมแน่นอน
ถ้ามีหลักฐานก็จัดมาเลยไปฟังเสียงทนายตั้ม
กันฮะ คืออย่างนี้นะผมยืนยันมาตลอดนะครับว่า
ผมไม่ได้เป็นกุญสือให้กับทุกคนบนเรือ
แต่ผมยอมรับตั้งแต่ต้นนะครับว่าปอกับเบิร์ดเนี่ย
แล้วก็มาหาผมจริงเมื่อวันที่ยี่สิบห้าตอนห้าโมงเย็น

แต่ผมไม่ได้เป็นทนายให้เขาเพราะเขามีทนายความอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้ก็กลับจะมาโยนว่าเป็นเพราะมีกุญซือ
จะโยนความผิดบาปทั้งหมดเนี่ยให้กับกุญซือใครไม่รู้แต่ไม่ใช่ผมแน่นอน
ก็ได้มีการคุยกับผมแล้วก็บอกกับผมตรงๆเลยว่า
ต้องการให้ผมเนี่ยนะครับมาให้การ

ผมเนี่ยไม่มีพิรุธเขาบอกที่เรียกผมมาต้องการแค่
เองผมบอกเฮ้ยผมใช้บริการอย่างนั้นได้
ยังไงครับ ถ้าผมไม่ให้การอย่างนั้นนะ เดี๋ยวคุณก็เอาคำให้การผมเนี่ยเอามาพูดกับสื่อว่าผมไปรับรองให้พวกนี้นะครับผมก็บอกผมไม่ให้การอย่างนี้ไม่ได้
ทางตำรวจวันนี้แน่นอนหลายคนจับตามองว่า

งจี้หล่อนมีข่าวอะไรบ้างไหมตำรวจตำรวจ
แม่ต้องมีหลายคนแหละเพราะบนเรือมีต้องห้าคน

ตำรวจเขาว่ายังไงกันบ้างฮะ
นะครับคุณปออย่างที่รู้ไปแล้วนะครับว่า คุณปอโดนปอยา
มาตราสองเก้าหนึ่งนี่คือประมาทนะครับ แล้วก็พรบการ
เดินเรือนะครับ ล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่สองเราได้เพิ่มเติม
คือปยามาตราหนึ่งเจ็ดสองคือให้การเท็จนะครับแล้วก็
พรบการเดินเรือในเรื่องของพรบความสะอาดนะครับ
คุณภัยบูลหรือเบิร์ตนะครับ เราได้เพิ่มเติมคือวันที่สอง
นะครับพรบการเดินเรือ ในเรื่องของทำทำสิ่งของหรือ
ความสะอาดเช่นกันนะครับ ส่วนของเดิมคือมาตรา สองเก้า
หนึ่งนะครับในเรื่องของประมาทและก็การเดินเรือ
ทั่วไปนะครับ ส่วนของจ็อบนะครับ ล่าสุดเพิ่งจะมาเมื่อสัก
ครู่นะครับเราได้แจ้งข้อหาคือมาตราหนึ่งแปดสี่คือ
ทำลายหลักฐานนะครับ ทำลายทั้งหลักฐานพยานที่
เกี่ยวข้องกับคดีนี้แล้วก็พรบการเดินเรือนะครับ
มาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า เรื่องความสะอาดเช่นเดียวกันนะครับ
บ่ายวันนี้นะครับนัดหมายไว้แล้วสี่โมงเย็น
เราจะแจ้งข้อหามาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คือให้การเท็จนะครับ แซนนะครับ
ซึ่งศาลอนุมัติหมายจับไปแล้วเมื่อเมื่อวานนะครับ ก็มาตรา
สองเก้าหนึ่งนั่นคือประมาทเป็นเหตุผู้ถึงความความตายนะครับ ยืนยันว่ามีครับ
แต่ไม่ใช่ ทนายตั้มแน่นอนนะ
เบื้องต้นพนักงานสืบสวนสอบสวนบอกว่าเห็นตอนนี้หนึ่งคน
ณวันนี้ครับเกือบเกือบหมดนะครับที่ผมบอกก็คือเหลือ
และคิดว่า ถ้าเขามานะครับ
ก็คิดว่าคดีนี้ก็คงไปตามไทม์ไลน์ที่เราเรากำหนดไว้ว่า
สองเดือนนะครับซึ่งจะครบคดีของน้องนี่ก็จะครบประมาณยี่สิบสี่เมษาใช่ไหม
นายตั้มให้การว่าไม่พบพิรุธในตัวของ
ไปพบทนายตั้มอันนี้พอมีรายละเอียด
เมื่อกี้ผมได้คุยกับทางผู้กำกับเมืองนนท์นะครับท่านก็บอกว่า
น่าจะเป็นการพูดคุยกันแรกๆนะครับที่ ลักษณะของคดีเป็นยังไงและมีการพบปะพูดคุยยังไงนะครับ
อย่างทนายตั้มก็มีการสอบปากคำไว้เมื่อวันที่สี่มีนานะครับ
ว่าประเด็นในการพูดคุยทั้งหมดเนี่ยทนายตั้มได้ให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนไว้แล้วนะครับ
เมื่อกี้ผมก็ได้ได้ได้ถามพนักงานสอบสวนว่าท่านให้การไว้แล้วนะครับ
ผมเชื่อว่าก็มีประโยชน์ กับรูปคดีและไม่รูปคดีที่ทนายตั้มพูดนะครับ
ถึงแม้ถ้าจะเกี่ยวข้องกับอะไรก็ไม่อะไรเนี่ยมันอยู่ในสำนวนอยู่แล้วนะครับ
อันนี้ไม่ต้องห่วงครับแต่ยืนยันว่าทนายตั้มไม่ได้เป็นผู้ต้องหา
ติกคะที่ทนายเดชาบอกค่ะว่าการให้การของคุณกติกจะมีประโยชน์สำหรับคดีนี้ค่ะ
กังวลไหมครับ ตอนนี้กังวลไหมครับ จะให้ข้อมูลอะไรมากเพิ่มเติมไหมคะ

อันนี้เขาติดต่อไป พี่ศิระยังไงคะทำไมถึงมาวันนี้คะ พอดีเขาเห็นการทำงาน
เอ้าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเตือนประชาชนให้ระมัดระวังรู้ทันกลลวงของพวกที่

ไม่แล้วล่าสุดพอเขาเปลี่ยนเขาเริ่มมีการเปลี่ยนวิธีการ
อย่างบางคนเอาวีดีโอคอร์เหมือนให้การกันเลยถูกไหมคะ

ปกติ พอขึ้นชื่อปุ๊บ เราก็จะตกใจแล้วเอ๊ะรู้ชื่อ
เพราะปกติเนี่ยเวลาโทรมาบางทีคุณไปรษณีย์บ้าง
เอสแอลบ้างเฟสเอ็กซ์บ้างใช่ไหมคะตอนนี้โทรมาเหมือนเป็นแบบชื่อเลย
แล้วพูดชื่อขอเวลาสักประมาณห้านาทีขอชี้แจงหน่อยค่ะ
แล้วก็สักพักหนึ่งก็จะเริ่มไล่เรื่องราวต่างนานาไป

ว่าคุณเนี่ยเคยไปทำบัตรประชาชนหายไหม
คือพอยต์อยู่ข้างในเรื่องมันยังเป็นเรื่องเดิม

คุณพูดแบบนี้มาตลอดดังนั้นพอคุยไปสักพัก
มันจะเริ่มรู้ว่าโกหกอีกแล้ว

เป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หลอกให้จ่ายค่าเทอมครับ

ตรงนี้นะครับอย่าโอนนะครับคุณผู้ชมครับ
เตือนประชาชนรู้ทันกลลวงใหม่นะครับ
หลอกให้จ่ายค่าเทอมพวกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์

รองโฆษกประจำสำนักนายกนะครับเปิดเผยว่า
ท่านนายกรัฐมนตรีฝากย้ำเตือนประชาชน
ให้รู้ทันกลลวงใหม่แก๊งคอร์เซนเตอร์
เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมิจฉาชีพเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับ
หลอกลวงมาในหลายรูปแบบ
ไม่ว่าจะเป็นในไลน์กลุ่มนักศึกษานะครับ
ไลน์รับนักเรียนหรือว่าไลน์ต่างเนี่ย
โดยอ้างว่าจ่ายเงินค่าเทอมแล้วจะได้เรียน

โดยอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กระบวนการยุติธรรมครับ

เพื่อหลอกเอาข้อมูลของประชาชนเนี่ย

แล้วก็เอาตัวเข้าไปเสร็จแล้วได้ข้อมูลมาปุ๊บ
แล้วก็โทรไปหลอกเขาอีกทีหนึ่งนะฮะ

ซึ่งการหลอกลวงมุ่งเน้นไปยังหน่วยงาน
ภาครัฐและภาคองค์กรเอกชนมากขึ้นนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย
อยากให้ทุกคนมีสติ
อย่าตื่นตระหนกเมื่อรับสายเหมือนที่น้องรถเมย์ทำ

พอพูดชื่อปั๊บเนี่ยเฮ้ยปกติอย่างแบบ
เครือข่ายโทรศัพท์โรงแรมต่างบางทีเวลาเขาโทรหาเรา

แต่พออย่างนี้มาปุ๊บต้องระวังจริง

สรุปคนที่โดนหลอกไปคือคนจบปริญญาตรีซะส่วนใหญ่
เอา จริงก้ำกึ่งมันจะดูหลอกก็หลอกถูกต้อง

เพราะคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่คือคนที่อยากได้เงิน

ฉันเป็นหนี้ฉันเป็นสินฉันไม่มีเงินสักบาทเลย

ก็รู้นะพอไปถึงปั๊บเขาให้ไปทำแบบนี้
พอไปทำแบบนี้แล้วก็ตัวเองจะต้องทำยังไง
ก็ต้องทำยอดให้ได้วันหนึ่งกี่คน
สองร้อยคนสามร้อยคนโทรสี่ร้อยคน
หาเรื่องคุยกันไปถ้าสมมุติคุณไม่ทำคุณก็ไม่ได้เงิน
แต่ปรากฏสุดท้ายมันเริ่มต้นมาจากสิ่งแรกก็คือ

ถูก มันก็พนันอยู่ดีไง
ดังนั้นมันเริ่มมาตั้งแต่ต้นมันก็ผิดอะ

มารถไปรับปุ๊บไปตรงที่อลันข้ามฝั่งไปเลย
แล้วอยู่เป็นคอนโดของเขาด้วยถูกอยู่เสร็จอพาร์ทเมนต์แล้ว
ไฟฟ้าเนี่ยช็อตไปที่ประตูนะมด

แล้วก็ห้ามออกด้วยมีรวดหนามกั้นมียามเฝ้ายี่สิบคน
เพราะฉะนั้นวันนี้คืออยากจะเตือนแค่ว่ามันไม่มีจริงหรอก
มันไปปุ๊บมันกลับมา มันต้องมีอะไรแลกอะ
มันไม่ใช่ว่าเราไปแล้วอยู่สบายแล้วทุกอย่างจะได้กลับมาอย่างที่คุณคิดว่ามันจะได้
ถ้าเกิดเราทำอาชีพที่บริสุทธิ์คุณได้เงินแน่
แต่พอไปทำอะไรที่มันเป็นแบบเนี้ยมันมันพูดยากอะอืมเออ
ดังนั้นก็คือต้องต้องระวังจริง แล้วก็ต้องมีสติอะ
ใช่ท่านนายกก็บอกว่าอย่าตื่นตนกเมื่อรับสายแล้วก็อย่าโอนเงินไปให้กับคนที่เราไม่รู้จัก
หากไม่แน่ใจเนี่ยให้ปรึกษาเจ้าที่ของรัฐนะครับพร้อมกันนี้
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังได้ชื่นชมประชาชนที่อัดคลิปแล้วนำมาเผยแพร่ผ่านโซเชียล
เพราะทำให้ประชาชนรู้ทันเล่เหลี่ยมของมิจฉาชีพมากขึ้น
ถูกต้องอย่างสมมุติว่าที่มดบอกพี่สอยุทธ์อะ

หนูไม่ได้ลูกค้าเลยเพราะว่า คนเริ่มรู้กันหมดแล้วเพราะคนเริ่มรู้

กลายเป็นแบบ เราไม่รู้จะช่วยเขายังไง

ใช่ ไม่ใช่เพราะว่าเขารู้เลยว่าโทรหาคุณแม่เสียงมันต้องนี่เนาะ

ทำไมอะโอนเร็วเกินไปเลยไม่ให้ทำ

แต่ถ้าโทรหามดเนี่ยคือได้คุยกันคำแรกสวัสดีค่ะ

หลังจากสวัสดีค่ะเนี่ยคือทนไม่ได้แล้วล่ะ
เพราะคุณแม่จะใส่ยับเลยนะไม่ต้องห่วง
ไม่แต่ฉันว่าบางทีอะเออฉันสงสารบางทีแบบเขา
ไม่ได้อย่างนี้เดี๋ยวไปยอมเขาอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้
พวกที่บอกอีแบงกิ้งฉันทำไม่ได้ถ้าทำปุ๊บหมดตัว
ตอนนี้มีอีกอันหนึ่งที่เราเห็นข่าวกันออกมาในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
คือโทรศัพท์ไปหาผู้หญิงแล้วบอกว่าผู้ชายสามีไปใช้บริการโรงแรม
เราไม่จ่ายเงิน พาเมียน้อยไปแล้วไม่จ่ายเงินผู้หญิงใส่แล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เออมันไปกันใหญ่
ไม่หรอกคุณโทรมาอย่างนี้ในสถาบันครอบครัวเรา
บากนะ กลัวเลยกลัวเจอแบบนี้ รับเดียว
แต่ขอเตือนใครรู้ไหมขนาดพวกเรายังตื่นตนกเลย
แล้วรุ่นพ่อรุ่นแม่ถ้าสมมุติอยู่ที่บ้านเฉยพวกเกษียณแล้ว

เราดูหลายคนขนาดไอ้พวกคลิปตัวนายกคนนี้บอกเนี่ย
ป่ะว่ามันเป็นยังไงเพราะตอนนี้มันมีเครือข่ายเลย

ถ้ามาชื่อจริงแล้วก็ต้องฟังดี

ส่วนใหญ่ถ้าติดต่องานเนี่ยจะเรียกน้องรถเมย์
ถูกไหมแต่ถ้ามาชื่อเต็มเต็มนามสกุลเต็มเต็ม

ใช่ถูกต้องไปดูเรื่องการใช้ชีวิตของเรากันบ้างนะคะ
สหุ่งต้มขึ้นราคาตั้งแต่๑เมษายนที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ
จาก สามร้อยสิบแปด บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัมเป็น สามร้อยสามสิบ บาทต่อถัง
จริงต้องบอกว่าราคานี้หลายคนบอกอุ๊ยพูดกันมา
จริงที่เขาขายกันมันเกินไปต้องนานแล้ว
บาทนี่พ่อค้าแม่ค้าบ่นกันให้อุบ
แล้วปรากฏมันก็เลยทำให้กลายเป็นว่า
ราคาอาหารในร้านค้าบางร้านเนี่ยมันมีการปรับขึ้นราคาขึ้นมาด้วย
กรมการค้าภายในเขาเลยมีการจับตามองเรื่องนี้นะคะ
ปรับครั้งแรกไปก็คือเดือนเมษายนถูกไหมคะ
แล้วจะมีการปรับราคาครั้งที่สองในเดือนพฤษภาคม
ราคาจะอยู่ที่สามร้อยสี่สิบแปดบาทต่อถังสิบห้ากิโลกรัม
แล้วก็จะมีการปรับครั้งที่สามอีกนะคะเดือนมิถุนายน
ราคาอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม
โดยการปรับเนี่ยก็จะเป็นการปรับขึ้นเป็นการปรับแบบขั้นบันไดค่ะ
เนื่องจากว่าราคาต้นทุนแท้จริงปรับสูงขึ้นกว่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม
ซึ่งรัฐบาลเองเนี่ยก็มีงานนำเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปดูแลส่วนต่าง
ทีนี้ล่าสุดเราก็มีการสอบถามไปกับร้านค้าก๊าซหุงต้มแห่งหนึ่ง
เขาเปิดเผยบอกว่ายังตอบไม่ได้ว่ายอดขายมันจะลดลงหรือเปล่า
ซึ่งที่ผ่านมาร้านค้าร้านอาหารบ้านเรือนบางส่วนเมื่อใช้ก๊าซใกล้หมดถังเนี่ยก็จะรีบเปลี่ยนถังใหม่
เพื่อให้ได้ราคาเดิมโดยส่วนใหญ่ร้านค้าก๊าซเนี่ยก็จะไม่ค่อยเข้าโครงการสวัสดิการของรัฐค่ะ
เนื่องจากว่ามันมีความยุ่งยากในการใช้จ่ายรวมไปถึงลูกค้าเองเนี่ยก็ต้องเดินทางมาชำระเงินหน้าร้านอย่างเดียว
เสียค่าเดินทางแล้วก็ต้องจ่ายค่าขนส่งแก๊สเองก็ถือว่าไม่คุ้มล่ะ
ทางด้านร้อยตีจากรายยอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในก็กล่าวถึงเรื่องของการปรับราคาก๊าซหุงต้มขึ้นเนี่ยค่ะ
บอกว่ามันมีผลต่อต้นทุนในการประกอบเรื่องของอาหารเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ถ้าสมมุติเขาก็จะบอกว่าถ้าพ่อค้าพ่อค้าแม่ค้าจะบอกว่าเฮ้ยก๊าซขึ้นราคาอาหารจะขึ้นท่านบอกบอกว่ามันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองถ้ามันจะมีผลต่อต้นทุนน่ะ
เนื่องจากว่าก๊าซหุงต้มหนึ่งถังเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะผลิตอาหารได้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย จาน อันนี้ต่อถัง สิบห้า กิโล อืม
ดังนั้นเนี่ยการปรับราคาก๊าซหุงต้มขึ้นจึงไม่ควรเป็นเหตุผลให้ร้านอาหารปรับราคาขึ้นด้วย โดยกรมเนี่ยเขาจะมีการติดตามสถานการณ์ราคาอาหารอย่างใกล้ชิดนะคะ อือฮึ
แล้วก็มีการเน้นย้ำให้ผู้ประกอบการติดป้ายแสดงราคาให้ชัดเจน ห้ามฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาโดยเด็ดขาด อืม
หากพบว่ามีการจำหน่ายราคาสินค้าหรืออาหารบริการต่างๆไม่เป็นธรรมสามารถโทรศัพท์ไปแจ้งได้ค่ะ หนึ่งห้าหกเก้า นะคะ ครับผมอ๋อ นี่ฮะราคาส่งเนาะ
ใช่ อย่างประเภทสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างซอสปรุงรสผงซักฟอกเนี่ยค่ะจะมีการปรับราคาขายหรือเปล่า
อันนี้ทางกรมเขามีการติดตามสถานการณ์ราคาแล้วก็ต้นทุนสินค้าอุปโภคบริโภคมาตลอด
โดยเฉพาะสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพ สิบแปด หมวดด้วยกันนะคะ
อันนี้ที่เขามีการระบุกันมาไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนาะ
อาหารสดไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่เนื้อสัตว์อาหารกระป๋องข้าวสารถุงซอสปรุงรสน้ำมันพืชนมผลิตภัณฑ์จากนม
ขณะนี้ยังไม่อนุญาตให้ปรับราคาขึ้น
แต่อย่างที่บอกไปว่าต้นสัปดาห์นี้แหละค่ะเขาก็จะมีการเชิญผู้ผลิตสินค้า
กลุ่มประเภทซอสปรุงรสแล้วก็ผงซักฟอกมาหารือกัน
เพื่อกำชับเรื่องราคาต่อไปอีก

ดังนั้นราคาอาหารปลายทางหรืออะไรอย่างนี้มันก็มันก็ต้องปรับขึ้นเพราะทุกอย่างมันขึ้น

ต้องบอกว่าช่วงนี้หาเสียงกันกระจุย

พี่ป้ายนี่โอ้โหตลอดทางเลย

นะฮะ เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวค่ะ
ดูกระจ่างใส บริ้งบริ้งบริ้ง เอากลับมาค่ะ

อีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองคือ

คุณหญิงสุดารัฐเขาเป็นคนคุมสอสอกรุงเทพ

อีกหนึ่งคนก็น่าจับตามองเหมือนกัน
แต่ถ้าสมมุติเราเอาย้อนกลับไปเนี่ย

ทั้งกรุงเทพทั้งพัทยา
เราไม่ได้เลือกกันมาเก้าปีแล้วเนาะ

วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม

แล้วเดี๋ยววันอื่นเราจะค่อยสลับคนอื่นมาบ้าง

พอดีทางอาจารย์สินแสเนี่ย

อาจารย์มาสอาจารย์มาสก็วิเคราะห์มาทีละสามครับ

หมอดูไฮเทค จำได้ไหม อ่าเหมือนเคยมารายการเรา
นะฮะหมอดูไฮเทคอาจารย์มาสเคหัสธรรมเนี่ย

วิเคราะห์ตามตำราเป็นลายบุคคลอย่างนี้

ผลโพลต่างเขามาเป็นอันดับหนึ่ง

อันดับหนึ่งแต่ปรากฏคุณประวิทย์ก็ถามว่า
ใครจัดโพลใครทำ

ทุกคนก็จะถามกลับไปว่าโพลจากที่ไหน

เหมือนเมฆบนท้องฟ้าเกิดมาเป็นนักปรัชญา

ถ้าได้เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร

เกิดการมีส่วนร่วมของคนทุกระดับ

ไปจนถึงทุกภาคส่วน

คุณชัดชาติถือว่าในนามอิสระ

คนที่สองเขาก็บอกว่าอย่างนี้

เพราะเขาเป็นผู้ว่าแต่งตั้งมานานแล้ว
ถูกต้องไหมครับคุณอัศวินขวัญเมืองเนี่ย
เขาบอกครั้งนี้เขาจะได้ไม่ได้ไม่รู้แหละ

ลงเลือกตั้งเพื่อพิสูจน์ว่าเอาผลการเลือกตั้ง

ความจำเป็นที่เขาจะต้องกลับมาอีกเนี่ยเพราะอะไร

งานเก่าก็ยังไม่เสร็จ
เรากำลังพูดถึงพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
อาจารย์มาส

เป็นคนธาตุไฟหยาง

เป็นคนเปิดเผยชัดเจนตรงประเด็น
มุ่งมั่นกระตือลือล้นโดดเด่น
รักชื่อเสียงหญิงในเกียรติศักดิ์ศรี
เกรงขามซึ่งผลงานที่เป็นผู้ว่า

ปีกับห้าเดือน

ยังเป็นผู้ว่าคนเดียวที่สามารถจัดระเบียบทางเท้า

แต่ถ้าเป็นผู้ว่ากอทมสมัยนี้ก็จะสารงานต่อ

ที่เป็นรูปธรรมอย่างทวีคูณขึ้น
ว่าอย่างนั้นอาจารย์มาสก็ว่าอย่างนั้นอีกหนึ่งคน
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยน

เป็นการเปลี่ยนพักประชาธิบัติที่ไปเอาคุณ

เอ๊เนี่ยเป็นคนธาตุทองหญิง เหมือนดั่งอัญมณีไฮโซ
แวววาวมีรสนิยมหรูเลิศสะดุดตา
มีไหวพลิบพูดจาฉาดฉานเป็นฝ่ายยอมถ้ามีเหตุผล
ชอบทำงานเป็นทีมด้วยความสามารถที่เก่ง
จึงได้รับแต่งตั้งเป็นศาสดาจารย์
ด้านการก่อสร้างใต้ดินและอุโมงคนแรกของประเทศไทย
ถ้าได้เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครจะเป็นภาพฝันใหม่
นำความไฮเทคทันสมัยมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพ
ไปสู่มหานครระดับโลก

เยอะด้วยแล้วหลายเบอร์หลายคน

ที่จริงแล้ว อาจารย์มาสควรจะดูเบอร์หนึ่งเบอร์อื่นๆด้วยเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่กลับมานะฮะมี

ถูกเขาบอกการวิเคราะห์ดวงชะตาของสามตัวเต็งเนี่ยก็คำนวณจากวันเดือนปีเกิด
ที่แจ้งในสาธารณชนแต่ก็ไม่ทราบเวลาเกิดของแต่ละคน
อาจมีตัวแปรที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้และผลสำเร็จใดของบุคคล
แล้วแต่เกิดจากความรู้ความสามารถของการกระทำของแต่ละคน

วันนี้เอาเป็นแนวเลขคู่ไปก่อน

แต่จริงตอนนี้พอเวลาได้หมายเลขกันปั๊บเราสังเกตนะคะป้ายหาเสียง
โอ้โหมาเร็วมากจริงๆ เหมือนรู้วันนี้อีกวันหนึ่งป้ายมาเลย แล้วป้าย ป้ายขึ้นกันแบบรวดเร็วมากจริงๆ นะ อย่าง คุณอัศวินตอนแรกพอป้ายขึ้นปั๊บโอ้โหที่มี ข่าวมาว่าป้ายขึ้นเยอะมาก ตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งสุดท้ายต้องไปเอาออกนิดนึงเพราะว่าขวางทางเดินของคน มันถี่มันแปะ เยอะคุณชัช ชาติอะ ป้ายเขาอะครับ ผม แล้ว สโลแกนแต่ละคนนี่แน่นอนจริงนะ อะฮะ นะ ฮะ อะฮะ อ๋อมันถี่ไปด้วย อย่าง คุณชัชชาติก็ ชัดเจน เขาบอก เล็ก จะเล็ก แล้วสูงคือถ้า สมมติไปดูตามเสาไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใกล้ๆก็จะแบบเล็กๆแล้วสูงก็คืออ่าโอเคชัดเจนเลยว่าอะฮะ อืม
มันไม่ให้ไปรบกวนทางเท้าหรือทางเดินของคนอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเขาเอาไปทำอะไรกันได้บ้างอะ เสร็จแล้วเขาก็ ใช่แล้วก็พวกเก็บของเก่าชอบมากมดเขาไปทำบ้านกันไปทำอะไรกันนะ ตามร้านขายของชำ ส่วนใหญ่ไม้ก็ยังใช้ได้อยู่ ที่จริงมันน่าจะหาอะไรถ้าโอเคแหละผู้ว่าไม่ทันแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงได้เลือกสสกันเนี่ยเราน่าจะคิดกันใหม่นะว่าแต่ละพรรคอะไอ้ป้ายหาเสียงเสร็จแล้วอะให้มัน

เป็นไซส์มาตรฐานที่แบบเอาล่ะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ฉันมาส่งได้เลยเพราะปริ้นอย่างเร็ว แล้วก็ติดปึ้งแล้วก็วาง อ่าถูก ทุกวันนี้เป็นไวนิลหมดใช่ไหมล่ะแต่แบบว่าถ้าสมมติเราลองเปลี่ยนไปแบบ
เมทัลชีทมันจะแพงกว่ากันเยอะเหมือนกันเนาะ แต่ก็คือมันก็มีประโยชน์กับชาวบ้านมากกว่าว่าเฮ้ย หลังจากจบหาเสียงคุณจะได้หรือไม่ได้ปุ๊บคุณก็รู้ไอ้ป้ายหาเสียงของคุณน่ะมันเป็น ประโยชน์ให้เป็นหลังคาให้กับชาวบ้านได้เยอะเหมือนกัน ถูกต้องไหมล่ะ เออ อืม อืม อะฮะถูก ต้องอา ใช่ นะ บางที ก็ เริ่มจากอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยบางทีอาจ จะต้องคิดเผื่อไปเลยตั้งแต่ต้นเนาะ อืม เอ้า
ไปดูตามเสาไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ค่ะใกล้ก็จะแบบเล็กแล้วสูงก็คือ
บอกว่ามหัศจรรย์หินประหลาดคล้ายศีรษะพญานาคราชอย่างนี้เลยนะคะ ที่ถนนสายใหม่บ้านมะยะบ้านแม่ยะน้อยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ได้รับความสนใจจากผู้ที่พบเห็นมากเลยนะคะล่าสุดเจ้าของโพสต์คุณ
จอมทองแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตบริเวณนี้ค่ะจะเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ของดอยอินทนนท์ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยี่ยมชมมาเที่ยวชมอย่างแน่นอน อื มนั่นไง โอ้น่าไปน่าไป นะครับผมนะฮะสักพักล้อมรั้วทูบต้องมาละ นะ ฮะ แต่ทางมันเล็กมาก ทางเล็กมากจริงๆ นะฮะโอ้แต่คนก็ช่างสัง เออเนาะ แล้วแ ล้วทางอะพี่ อยู่ริมถนนเลยนะ อืม ค่ะ ถนนเลยครับ

กับคุณพก เออเพราะปกตินางจะเล่นโกนนางก็ยังเล่นเกมด้วยกันอยู่คุณในอ้ำเขาบอกว่าตอนนี้ไม่ได้เจอกันมาเป็นเดือนแล้ว เพราะว่าแฟนหนุ่มเนี่ยต้องเจอคนเยอะ อ้ำเป็นคนที่กลัวโควิดมาก นางเป็นคนกลัวกลัวแบบว่า เป็นคนที่แบบว่ากลัวพวก safe safe
นะครับผมแล้วครบแบบสมมติสักเดือนหนึ่งมาเจอก็ตรวจ เอ ที เค นิดนึงก่อนมาเจอกันอะไรอย่างนี้ นะฮะ เพราะเดี๋ยวมันมันมันจะระบาดหนัก ฉันว่าสงกรานต์ยังไงก็ระบาด แล้วมันมาอากาศแล้วมาตามอากาศหรือไม่รู้เราจะต้องติดกันทุกคน
บางคนอยู่บ้านเป็นเดือนไม่เป็นไรออกไปห้างแป๊บเดียวหรือออกไปข้างนอกแป๊บเดียวกลับมาเรียบร้อยเลยนะฮะมาถึงหนึ่งซุปตาสาวบ้างกันบ้างกว่าครับ

โจนาสนะครับที่ครองแชมป์มายาวนานโดยตอนนี้เนี่ยปริยังก้ามีผู้ติดตามนะฮะจำนวน เจ็ดสิบห้าล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบ คนห่างจากลิซ่าไม่ไกลครับลิซ่าก็เบียดขึ้นมาได้เป็น
ที่เรียบร้อยแล้วเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียฮะ โอ้ โ ห ขอแสดงความเสลืองเสขียวแสดงยินดีด้วยนะครับ ผมน้องลิซ่า มา เรียบร้อยนะ ฮะ เ อ อืม เป็นผู้หญิงคน แรกของเอเชีย ที่แบบได้ขนาดนี้เนาะ โอ้ยแสดงความ ยินดีด้วย เอา จริงๆพอเวลาเราดูติดตาม Instagram คุณลิซ่า ไปไหนเราก็อยากรู้เนาะน้องเขาไปไหนอะวันนี้ช่วงเขาอยู่เมืองไทยเขาไปไหนบ้างนะวันนี้เขาไปคาเฟ่ร้านไหนร้านอาหารร้านไหนอยาก รู้มาก เลยเนี่ย เนี่ยเนี่ย อืมอืม ถูก ต้องนะครับผมนะ โชยสี่ตอนนี้หมูกระทะแน่นเลย นะฮะแน่น อยู่แล้ว เออเขา บอกด้านนั้นปกติก็แน่นอยู่แล้วแต่โอ้ โหลิซ่าไปนี่คือไม่ต้องพูดถึง
สามเท่าเลยครับผม นะขนมเบื้องนี่ต้องรอประมาณชั่วโมงครึ่งหน้าร้านนะครับ ครับผม โอ้โหแน่นจริงๆฮะอะเดี๋ยวเบรกสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่ช่วงหน้ากันต่อครับ ใช่ ตอนนี้นะคะใช่ไหม ฮะ ไปดูเรื่องของวิลสมิธกันสักนิดนึงค่ะก็ต้องบอกว่าสะเทือนวงการบันเทิงทีเดียว
สำหรับวิลสมิธนะคะที่เดินขึ้นไปตบหน้าคริสร็อกที่งานประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบสี่ ที่ผ่านมาเพราะว่าไม่พอใจที่คริสเนี่ยมีการล้อเลียนทรงผมของเจด้าพิงเกตสมิธภรรยาของคุณ วิลสมิธนั่นเอง
สุด บี บี ซี เขามีการรายงานนะคะบอกว่าวิลสมิธเขามีการแถลงลาออกจากสมาชิก สถาบันศิลปะและวิทยาการภาพยนตร์ ซึ่งก็เป็นผู้จัดรางวัล Academy Award หรือว่าออสการ์ที่เรารู้จักกันเนี่ยค่ะ พร้อมกับย้ำว่าการเปลี่ยนแปลงต้องใช้ อุ้ย
ลา แล้วก็ตนมุ่งมั่นที่จะปรับตัวเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่ยอมให้ความรุนแรงมาครอบงำอีก ซึ่งคำร้องขอลาออกจากการเป็นสมาชิกของวิลสมิธในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็จะส่งผลให้เขาไม่มีสิทธิ์ลงคะแนนให้กับภาพยนตร์ที่ได้รับการเสนอรางวัล แต่ อืม
ในส่วนของผลงานของวิลสมิธเองเนี่ยค่ะก็ยังได้รับการพิจารณาแล้วก็เสนอชื่อเข้าชิงรางวัลตามปกตินะคะอย่างไรก็ตามทางสถาบันจะเดินหน้าพิจารณาดำเนินการทางวินัยกับวิลสมิธต่อไปอันนี้สัปดาห์หน้าน่าจะมีการ อัปเดตออกไปว่าจะมีการดำเนินการทางวินัยกับ วิลสมิธในเรื่องนี้ยัง ไงบ้าง ใครับ อัปเดตออกมาบอกลูกกันว่า เพราะ เขาได้รับรางวัลออสการ์ด้วยถูกต้องไหมฮะ ช่ถูก ต้อง แต่เบื้อง ต้นเขายังไม่ยึดรางวัล
กลางคืนใช่ไหมน้องอืม อ่าฮะอ่า วิลสมิธ คิสล็อก มาเข้าวัสลีน นะฮะ ยัง ค่ะยังค่ะอืม นุ่มดีด้วยใช่ไหม ลื่นดีด้วย ยังยังเฮ้ย มันซึมดีเนาะ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทมันดีจริง ๆเนาะ เอาละ พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่นะฮะก่อนเคารพธงชาติห้าโมงสี่สิบห้านาที วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม ครับผม ฮะ สวัสดีครับ สดกว่าไทย สวัสดี ค่ะเพิ่มเวลา